เปิดศึกยกใหม่ของมุมแดงลุงพรชัย
พบกับมุมน้ำเงินนักสู้สองสมัยน้องเจมส์
แม่ สวัสดีครับแม่ผมมาแล้วผมมาหาแม่แล้ว
ครับ โอ้ยคิดถึงจังเลย สามปีไม่ได้เจอแล้วแม่เอ้ย
ลูกคนนี้ดีมากค่ะดูแลแม่ทุกสิ่งทุกอย่างดูแลน้อง
ทุกคนที่ป่วยเนี่ยค่ะไม่เคยบ่นไม่ได้ยินเลยค่ะ
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าว
น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่
เมื่อแสงสีทอง
สองทุ่ง
เสด็จพี่ ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันพบกับเราสองคน
เป็นการประชันความแม่นยำในเนื้อเพลงนะครับ

โดยเราจะมีนักสู้สองคนนะครับ
จะขึ้นมาชิงเงินล้านกันบนเวทีจากทางรายการ

สามารถที่จะร้องเพลงถูกต้อง
จนถึงยกที่สิบในเพลงที่สิบได้นะครับ
ก็รับไปเลยนะครับคนละหนึ่งล้านบาท
รวมเป็นสองล้านบาท เปิดศึกยกใหม่ของมุมแดงลุงพรชัยป๋าผู้ท้า
ชิงที่จะมาขอเขย่าบัลลังก์แชมป์พบกับมุมน้ำเงินนักสู้สองสมัยน้องเจมส์ ศึกยกที่หนึ่งนี้จะลงเอยอย่างไรมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านนะครับ

การชิงล้านมาจากนักสู้ทั้งสองท่านนะครับ เจมส์ครับ คราวที่แล้วคงจำกันได้ดีเราเริ่มกันที่ยกแรกนะครับน้องเจมส์ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับ สิบ่ถามเธอเคยรักใคร
ก่อนจะส่งน้องเจมส์ไปเดี๋ยวถามก่อนในฐานะแชมป์อยู่กับเรามาสามสิบปีรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันเหมือนรู้สึกอยู่นานอะคุ้นหน้าคุ้นตามากนี่กี่อาทิตย์แล้วอะนานแล้วนะ
นานแล้วครับเป็นกำลังใจให้ให้ป่าครับผมเรียกลุงเขาว่าป่า

แล้วน้องเจมส์คิดไหมครับว่าป่าคนนี้เนี่ยจะอยู่กับเรา
อุ้มชูกันไปจนถึงยกที่สิบได้

ก็ขอให้ทั้งคู่โชคดีแล้วกัน ถ้าประคับประคองถูลู่ถูกังกระชากล่างถูกันไปได้ถึงสิบเพลงก็เอา ไปเลยคนละหนึ่งล้าน ขอให้ฝันเป็นจริงกันแล้วกันแต่ ณตอนนี้เดี๋ยวส่งเจมลงไปนั่งข้างล่างก่อน นะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า ครับ นะฮะ ครับนะฮะอะเชิญเลยครับ เจ
ลุงพรชัยป๋าผู้ท้าชิงที่จะมาขอเขย่าบัลลังก์แชมป์
สวัสดีครับ ผม นายพรชัยศรีนวล ชื่อเล่นชื่อติ๋มอายุ หกสิบ ปี
ชื่อลุงจะเหมือนผู้หญิงหน่อยนึงนะ แต่จริงๆลุงเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ลุงพรชัยหรือลุงติ๋มผู้ที่ทำงานอยู่ในศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดง
มีหน้าที่หลักในการดูแลสนามฝึกซ้อมของสนามกีฬา
ทั้งกวาดใบไม้ตัดหญ้าและทำทุกอย่างเพื่อให้สนามฝึกซ้อมดูสะอาดสวยงาม
คือสมาชิกที่มาใช้บริการเขาก็ชมเออว่าเราทำงานขยันขันแข็งหญ้าไม่ตายหญ้าเขียวขจีอะไรนี่ครับผมก็ภูมิใจครับผม
กำลังใจที่ทำให้ลุงติ๋มฮึดสู้งานหนักทั้งที่วัยใกล้จะเกษียณนั่นก็คือคนข้างหลัง
แม่ สวัสดีครับแม่ผมมาแล้ว

สมาชิกครอบครัวที่รอคอยความหวังจากลุงพรชัย
มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามชีวิต

ผมกลับบ้านเนี่ยผมจะต้องมาบีบมานวดให้เขาอยู่ตลอดเวลา
ผมจะซื้อน้ำมันนวดจากกรุงเทพ
เพื่อมานวดแขนนวดขาให้เขา

ดีที่ว่าดูแลแม่ทุกสิ่งทุกอย่างดูแลน้อง
ทุกคนที่ป่วยเนี่ยค่ะไม่เคยบ่นไม่ได้ยินเลยค่ะ

ป่วยเป็นอัมพาตมาแปดปีแล้วครับ

เพราะตอนนี้อาการเขาแย่ทานข้าวไม่ได้
ทานข้าวแล้วก็อาเจียนออกหมดครับผมถึงได้ห่วงมากเลยครับ
น้องรักพี่พรชัยมากถ้าไม่ได้พี่พรชัยหนูก็ไม่มีอะไรจะกิน
ให้เขาเข้มแข็งพี่ก็จะสู้ไปกับน้อง
นี่ก็คือน้องชายผมชื่อไทยอายุห้าสิบหกปี
ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม

ผอมลงโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
แล้วหูเขาก็จะไม่ได้ยินไปเลย
ในบ้านที่มีผู้พิการถึงสองคน

ก็ต้องตกเป็นของผู้เป็นแม่
ซึ่งมีอายุถึงแปดสิบเจ็ดปี
แม่อายุแปดสิบเจ็ดก็จะต้องดูแลน้องที่ป่วย
เวลาเขาตื่นเข้าห้องน้ำห้องอะไรอย่างนี้
ที่ผมได้ออกรายการเนี่ยผมดีใจมาก

จนถึงทีมงานมาถ่ายทำ
ทั้งสามคนคือชีวิตของผม

แม่น้องที่ที่ป่วย
มาเอาใจช่วยลุงพรชัย
หรือลุงติ๋มกันนะครับ

หลังจากเกษียณเนี่ยไม่รู้จะไปหารายได้ที่ไหน

จะได้มีเงินส่งไปให้แม่และน้องบ้างนะครับผม

เรื่องราวของครอบครัวของคุณพรชัยนี้

หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าทั้งครอบครัวแข็งแรงอยู่คนเดียวเลย

คุณแม่ ได้ยินชัดไหมคะ

คุณแม่เดินเองได้ปกติไหมคะแปดสิบเจ็ดเนี่ยค่ะ
ได้จ้ะปวดปวดขาค่ะ

เป็นโรคกระดูกพรุนแกแกปวดเข่า
แล้วก็ไทรอยด์ความดัน

ส่งส่งไป ให้แม่ให้น้อง ให้แม่

สนามกีฬา ไทยญี่ปุ่นดินแดง สนามกีฬา
มันจะ มีสนามจริง สนาม ฝึกฝึกซ้อมนะครับนะครับสนามจริง

ถ้าหญ้ายาวผมก็ต้องตัดเพื่อที่จะให้สมาชิกมาเล่น
คนเดียวเหรอฮะ สองคนต่อสนามแต่เนื้อที่มันเยอะนะครับ

เงินเดือนตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ ค่าเช่าบ้าน ห้าพัน บาท

แล้วก็ส่งไปให้แม่ทุกเดือนเดือนละห้าพันบาท
ที่เหลือก็คือส่วนที่ต้องใช้จ่าย

ทีนี้ในส่วนตัวเรามั่นคงแล้วส่งเงินให้แม่
ก็คือสบายใจไปเปาะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีความเป็นห่วง
อยู่กันสามชีวิตตรงนั้นไม่มีใครแข็งแรงเลย
ห่วงใครที่สุด ที่ห่วงที่สุดคือแม่
คือที่ห่วงแม่หนึ่งมันมีคนป่วยอยู่ด้วยครับ

ถ้าขาดแม่สักคนหนึ่งนี่ก็น้องสองคนก็แย่เลย เป็นวงจร
เดี๋ยวนะหมายความว่าสามคนที่อยู่วังน้ำเขียว
คุณแม่แปดสิบเจ็ดเนี่ยคือคนที่แข็งแรงที่สุด
แล้วเรื่องอาหารการกินใครเป็นคนทำ
อาหารการกินก็คือแม่แม่ทำ แม่ทำครับ แม่ทำเหรอฮะ

พาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเวลาเขา
แล้วตัวเองก็จะเดินจะล้มไม่ล้มแหล่นะฮะ
นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมอยากได้ตังค์
เพื่อที่ผมจะไปเปิดร้านส้มตำอยู่อยู่กับบ้าน
แฟนผมเขามีฝีมือทั้งนี้อยู่ ให้แม่ ได้ใช้ครับ เท่าไหร่

ทีนี้ตาลุงพรชัยล่ะจะต้องเริ่มเพลงแรก ครับ
ไม่รู้ว่าร้องเก่งไม่เก่งขนาดไหนเคยมีประสบการณ์หรือเปล่า
อันนี้เราไม่รู้ต้องตั้งสมาธิตั้งสติให้ดี
เจมส์ได้รู้เรื่องราวแล้ว
บ้านเขาก็หนักไม่แพ้บ้านเราเลย
พูดให้กำลังใจลุงพรชัยหน่อยค่ะ
ครับก็ให้ป่าสู้นะครับ
เดี๋ยวเราจะก้าวไปเอาเงินล้านด้วยกันครับ

ป๋ากับเจมส์เนี่ยจะต้องเอาเงินล้านกลับกลับบ้านให้ได้เลยเนาะ

อยากได้กำลังใจจากแม่หรือว่าจากเมียคะ
อยากได้มากเลยครับกับแม่แล้วก็ภรรยาครับ
ระหว่างภรรยากับแม่อยากหอมใครคะ

อย่าบอกนะคะว่าอย่าหอมแดนเซอร์
ไม่ได้นะคะ

งั้นเรากลับไปหอมภรรยาดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวให้กำลังใจเชิญฮะเชิญฮะ
แม่ด้วยแม่ด้วย แม่ด้วย

เงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท

อินโทรยกที่หนึ่งของคุณพรชัย

เสรีรุ่งสว่าง เสรีรุ่งสว่าง ค่ะ
มีปัญหากับเนื้อเพลงอะไรไหมครับเพลงนี้

เพลงนี้มันแบบที่ร้องยากหน่อย
เพราะมันมีเสียงเสียงสูง
ด้วยวัยของเราที่ว่า

เราก็อย่างที่บอกเรามีตัวช่วยให้นะครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอด
ทั้งการชิงล้านของคุณพรชัยกับน้องเจมส์นะครับ

คุณพรชัยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

พ่อสาวจำปา
เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าทุ่งไทยเดิม
หน้าสวยด้วยแดดแรง
แก้มแดง ไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอ
ช่างขยันการเรือนมิแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่คว
เฝ้าถนอมอ้อมนวลหอมหวนทวนลมทุ่ง หนุ่มก็มุ่งหมายปอง
ค่ำลงก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรอง
หากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด้
แม่ดอกบัวที่อยู่ในสา
จะบานคอยพระหรือบานคอยเนน
ถ้าบานคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพ
คอยได้ไหมคนดี
พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว
หากเลือกวัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที
บ้านเรือนสาตา
พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกที
เสียงตำที่จนทุ่ง สะเทื
ก็จบลงไปอย่างสวยงาม นะฮะ ถล่มตัว ถล่มตัวบอกเสียงไม่ถึงบ้างอะไรบ้าง

มีลูกคอมีการแหมเล่นไมค์คล้ายคุณสายัน
ตอนแรกร้องหน่วงจังหวะนะฮะ

ลุงพอใจ เป็นห่วงแล้วเกินโชว์ลูกคอน่าดูเลยนะฮะ

เทพธิดาผ้าสิ้นของคุณเสรีรุ่งสว่าง

ดอกบัวที่อยู่ใน สา

ริงครับสำหรับเสียงของลุงพรชัยคนละแนวกับน้อง
เจมส์แชมป์เก่าของเราเลยครับแต่ผลการตัด
สินจะเป็นอย่างไรนั้นต้องมาฟังกันช่วงหน้าห้ามพลาด

ไงครับเจมส์เห็นป่าเขาร้องไปแล้วเนี่ยสบาย

ดูแล้วโอ้โหเก่าเกมแน่นอน ครับ ใช่ เก่า เกม
เอาละครับเอาเกมแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ถ้าร้องถูกทั้งคู่นะครับก็จะผ่านยกที่หนึ่งไปได้ด้วยกันเลย
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเจมส์กับคุณพรชัยนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ผมอยากได้เงินทุนสะสมก็หนึ่งล้านบาทครับ
เพื่อก้อนแรกเนี่ยผมจะเอาไปช่วยพ่อใช้หนี้ที่กู้มาเลี้ยงกุ้งครับ
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งผมจะเอาไปใช้หนี้ที่ผมกู้มาลงทุนกับชุดแดนเซอร์ครับ
ผมอยากได้เงินรางวัลสักประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาทครับ
เพื่อที่จะไปเปิดร้านขายส้มตำอยู่กับบ้านอำเภอวังน้ำเขียว
เพื่อจะได้ดูแลแม่น้องที่เจ็บป่วยอยู่ครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเจมส์กับคุณพรชัยร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ทั้งคู่ค่ะ
สะสมร่วมกันค่ะตอนนี้สะสมไป หนึ่งหมื่น บา

ก็เป็นอันว่าทั้งเจมส์นะครับและคุณพรชัยก็ผ่านยกที่หนึ่งไปด้วยกันนะครับ
เรียกว่าเกี่ยวก้อยกันไปนะครับมีเงินทุนสะสมไปหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่ากว่าจะผ่านยกแรกได้นี่ก็มีอาการมวลท้องเหมือนกันนะฮะ
ที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็นคุณพรชัยเป็นไงฮะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้

เป็นเพลงแรกด้วยเจมส์นี่เขาโอ้โหร้องมาแล้วหลายเพลงมากนะครับ
พรชัยไปเอากำลังใจจากคุณแม่แล้วก็ไปเอากำลังใจจากคุณภรรยา
ไปนั่งหายใจก่อนให้ท้องเราหายมนเนาะลุงเนาะ
เดินไหวไหมคะเนี่ย เมื่อกี้นี่ขาอ่อนเลยครับ เดินไม่ไหวเหรอฮะ

ให้แบบเป็นพริตตี้สาวสวยเนี่ยจูงลงไปนั่งแต่หลบดีนะ

เริ่มศึกยกที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ด้วยน้องเจมส์นักสู้สองสมัย
ถามหน่อยช่วงนี้การเลี้ยงกุ้งเป็นไงบ้างครับ

ยังไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้แย่ลงไปกว่าเก่าครับ

งานเกี่ยวกับแดนเซอร์มีดีขึ้นมาบ้างไหมครับ ก็
เริ่มมีเข้ามาครับช่วงออกพรรษาครับ

เห็นบอกนอกจากเลี้ยงกุ้งแล้วก็ทำทีมแดนเซอร์แล้ว
ยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่ทำอยู่คืออะไรครับ

ตอนนั้นหนีออกจากบ้านไปเล่นลิเกครับ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมครับ
แอบที่บ้านไปเพราะว่ารู้ว่าถ้าขอไปพ่อน่าจะไม่ให้ไปครับ

ผมจำได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้เลยว่า
เวลายายเลี้ยงผมคือเปิดลิเกให้ดูตลอดเลย

ใช่ กรลิเกเอ่ยจังหวะเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหม

งั้นมีกรอนอะไรให้ฟัง

เมื่อแสงสีทอง
สองทุ่ง
เมื่อตอนใกล้รุ่ง
เรื่องรอง
เสียงนกเสียงกา
เริงร้อง

แดดอ่อน

ตัวผมต้องนั่ง

มานึกถึงดวง

ต้องนั่งหมดท่าทอดถอน

ล่อผักบุ้ง

ร

ถือว่าโทนเสียง
ออกไปทางอบอุ่นนุ่มทุ้ม

แล้วทำไมเสด็จพี่ถึงเลิกเล่นลิเกไปคะ

พวงละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ มาลัยมา ครับมากสุดได้เท่าไหร่ครับ
ได้สุดมากสุดต่อคืนก็สองสามพันประมาณนี้
แล้วถ้ายังไม่ได้ไม่ได้ล่ะครับ

เงินที่ได้จากการเล่นลิเกเอาไปทำอะไรบ้างอะเจมส์
ผมเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็
เอามาลงทุนกับชุดแดนเซอร์ ชุดแรกก่อนที่จะเป็นเข้าโควิดอะครับชุดแดนเซอร์
ครับ แล้วทีนี้แหมทิ้งไปเลยไหมหรือว่าพักก่อน
แล้วก็จะกลับไปเล่นอีก ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปเล่นครับ
เพราะว่าก็ชอบด้วยครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบเราก็มีความสามารถด้านนี้แล้ว
ก็สามารถเป็นอาชีพได้อย่างนี้ครับ ใช่ก็ขอให้เก็บความสามารถนี้เอาไว้นะเจมส์นะครับ
แต่ตอนนี้มาใช้ความสามารถในเรื่องของเนื้อเพลงกันต่อนะครับ
ก็ผ่านยกที่หนึ่งไปแล้วนะครับแน่นอนก็มาสู่ยกที่สองกันแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สองของเจมส์มาเลยครับ
ดนตรีอบอุ่นอบอุ่น แต่ว่าฟังแล้วไม่คุ้นเลยค่ะเจมส์คุ้นเพลงนี้ไหมครับ ครับ
คุ้นอยู่ครับ เพลงอะไรครับ

ของพี่บั๊มนรงกฎครับ

ผมเคยร้องเพลงนี้ตอนเล่นลิเกครับ

นานมากครับตั้งแต่ตอนสิบสี่สิบห้าครับ

แล้วอย่างนี้จะพอจำได้ไหมคะเป็นปัญหาไหมเนี่ย
พอจำได้ครับแต่เพลงนี้มันจะมันจะยากตรงที่

เรามีตัวช่วยให้นะครับ

ในยกที่สองนี้นะครับเจมส์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เจมส์คือตอบมั่นใจได้ตะกุกตะกักมาก

ก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เคยทำลูก
ค่ะตาป้อมคะตั้งแต่มายังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ

นะครับก็ขอให้ร้องให้ถูกต้องผ่านยกที่สองกันไปได้อีกทั้งคู่เลยนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง

กลางดินเจ้ากลับคืนถิ่นหรือ

คอยหวังเป็นดาวเด่นดังในเมืองกรุง
ลืมนาลาถิ่นว่าเกิดกลางดินกลิ่นโคลนฟุ้ง
ไฟเป็นหงทิ้งดงทิ้งทุ่ง
ระวังดาวรุ่งน้ำตาริน
คนจนจนสู้อดสู้ทนคอยเหงา
ทุ่งดูร้างไร้นางแนบเนาไม่มีดาวเจ้ามาเคียงดิน
ชายจนคนเก่ายังคอยเฝ้าแม่ดาวดิน
ฝากวอนฟ้าตามหายุพินลดดวงลงดินมากินน้ำคลอง
น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่
ใต้เงาจันทร์ริมนาทีว่าคนดีจะไม่มีสอง
เปลี่ยนใจไปแล้วหรือไรเนื้อทอง
อวยชัยให้น้องสู่ห้องหอทองของคนหลวง
ชายใจโทรมคอยปลอบประโลมยามเหงา
แม้นสิ้นหวังยังคอยเฝ้า วันที่ดาวมาชื่นสวง
แงนคอรอท่าวันดาวบ้านป่าลาดวง
ก็จะคอยรับช่วง ดาวดับดวงประดับกลางดิ

ก็มองไปถึงผู้ร่วมชะตากรรม
ฟังน้องเจมส์ร้องไปแล้วเป็นไงบ้างคะคุณ
ร้องเพราะครับเสียงเขาได้มาตรฐานอยู่แล้วครับเสียงเขามาตรฐานอยู่แล้ว

เออผมว่าถูกนะเพราะเพลงนี้ผมก็เคยฟังอยู่
ทีนี้เขาร้องเรียบร้อยแล้ว

ไหวนะฮะเอาไหวมาเลยค่ะมาเลยค่ะ เงินล้านมันไม่เป็นไหนหรอกเชื่อป๋า
เจมส์มีอะไรอยากบอกคุณป่าพรชัยของเจมส์ไหมว่าเป็นยังไงบ้างก่อนจะลงไป

อยู่มาจนอายุขนาดนี้แล้ว

ลายแชมป์สองสมัยจริงๆและป๋าพรชัยของเรายังมาการันตีว่าร้องได้ไปอีกดอกมาฟังป๋า
พรชัยของเรากันต่อในศึกยกที่สองช่วงหน้าครับผม

มุมแดงลุงพรชัยป๋าผู้ท้าชิงที่จะมาขอเขย่าบัลลังก์แชมป์
คุณแม่ น้องสาวน้องชายอยู่กันสามคน
ระแวกบ้านมีใครพอจะพึ่งพาได้บ้างไหมฮะ
ก็มีลูกพี่ลูกน้องกันนะครับข้างบ้าน
ก็ให้เขาคอยดูคุณแม่ให้บ้าง ครับคอยดู
เวลากลางค่ำกลางคืนเวลานั้นก็ได้เขานั่นแหละที่ที่ช่วยดูแล
แต่เห็นบอกตอนหลังสุขภาพเขาก็ไม่ค่อยดีอะคะลุงพรชัย
เขาไปเลี้ยงไก่แล้วเขาไปดูดไอ้นี่ให้ดูดไอ้หมาก

ครับ อ่าใช้ใช้ปากดูดเลยครับ คือใช้ปากดูด
เหมือนดูด ดูดเลือดดูดหนองอะไรของไก่ที่มันมันไปตีมา
ใช่ค่ะ จมูกไก่ เขาจะดูดตรงจมูกไก่ฮะ อ่า
แล้วเขาป่วยเหรอคะพี่ติ๋ม ใช่ค่ะ
เขาป่วยเป็นอะไรคะ หมอบอกว่าเชื้อรามันขึ้นสมองค่ะ

แล้วอาการเขาตอนนี้เป็นไงฮะ ก็ประมาณว่าสามวันดีสี่วันไข้
ปวดส่วนมากจะปวดหัวครับ ปวดหัวมาก
มันมันขืนสมอง ทีนี้คนที่เราจะฝากผีฝากไข้
แม่เราเป็นอย่างนี้แล้วเราเป็นไงคะลุงพรชัย
ในช่วงที่แม่มาเนี่ยก็ต้องให้เขาช่วยดูแล

แล้วหลังจากแม่กลับไปแล้วก็คงจะเป็นหน้าที่ของแม่เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ก็คือสลับกันมาบ้างในวันที่เขา
พอจะโอเคหน่อยกับตัวเขาเองไม่ปวดหัวไม่อะไร
ใช่ค่ะ สามวันดีสี่วันไข้
สถานการณ์ที่บ้านตอนนี้ถ้าจะให้ดีก็คือต้องได้เงินทุน

กะว่าผมจะไปทำร้านส้มตำกับภรรยา
มันอยู่ใกล้กับแม่ด้วยไงในบ้านในบ้านอะ
เพื่อจะได้ดูแลแม่ด้วยแล้วก็ขายของไปด้วย
เอาละครับคุณพรชัยพร้อมหรือยัง

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สองของคุณพรชัยมาเลยครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นศิลปินในดวงใจของเป๊กค่ะ

ชื่อเพลงว่า คนหัวใจโทรมครับ

ครับผมไหวไม่ไหวไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยให้นะครับ
ตัวช่วยมีสิทธิ์เลือกใช้ได้สองตัวช่วยตลอดการชิงล้านของคุณพรชัย
ในยกที่สองนี้คุณพรชัยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
มาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงลบลี นีนา
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมาอยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า เพราะเธอชอบมาบอกรักให้อยู่
เธอคิดเช่นไร
หนีไปเมืองกรุงอยากรวยเงินทุ่งจึงทนไม่ไหว
เธอบอกให้รักแล้วหากใจลาเธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ ไหน
กลับมาหาพี่ที่รักพี่ยังอภัยเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิเธอมานายนี้ใจพี่เสื่อมโทร

ครับคุณพรชัยร้องไปแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้ขอเชิญเจมส์เลยครับมาเลยครับ มั่นใจครับ เจมส์
เอาละครับพร้อมสำหรับการเฉลยหรือยัง

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
เจมส์และคุณพรชัย

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมค่ะประกาศว่าร้องได้แบบนี้แสดงว่าร้องได้คู่นะคะสะสมเงินทุนร่วมกันร่วมเป็นสอง หมื่นบาท สองหมื่นบาทครับ
ครับผ่านยกที่สองกันไปได้อย่างสวยงามทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องมาเชียร์นะครับนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่านนี้กันใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติแล้วทั้งสองวันครับ จบรายการของเราไปสู้กัน
ต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ มาพบ

นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ ร้องได้ครับ จบยกที่สองของหนุ่มเจมส์กับป๋าพรชัยไปแบบ happy ending
กินกันไม่ลงจริง
ร่วมกันสะสมเงินทุนไปได้ สองหมื่น บาท
เรามาติดตามเส้นทางชิงล้านของสองนักสู้ต่างวัยกันต่อในครั้งหน้าครับ
วันนี้สวัสดี

เก่ารุ่นเล็ก แล้วก็มีทั้งป๋าเก่ารุ่นใหญ่นะครับ
เราสองคนเนี่ยจะไปคว้าเงินล้านมาให้ได้แน่นอนครับ
ฝากเป็นกำลังใจผมแล้วก็น้องเจมส์ด้วยครับ

อยากจะบอกน้องว่าอยู่โคราชอะ

เพื่อจะเอาไปรักษา แล้วเพื่อไปดูแลกัน
เอาล่ะสิเหมือนจะเป็นเรื่องละฮะ

รู้จักครับแต่ไม่เคยร้องไม่เคยฟังครับ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ลำไยดีของพี่
เจมส์และคุณพรชัยร้อ ได้ งชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อน กด subscribe และกดกระดิ่ง